เรียกว่าน้องยดานาริญญาคุ้นชื่อกันไหม ยังไม่คุ้น ไม่
เรียกอีมิ้ง เอารู้นะอีมิ้งนี่แหละค่ะ เฮ้ยรู้เลย
จากภาพยนตร์เรื่องร่างทรงหลายคนต้องร้องอ๋อแน่เลย
รอเรือมาเลยหลายคนต้องร้องอ๋อคุณผู้ชม
เจอตัวน้องยาดาที่งานบวงสวงผู้ใหญ่ลีศรีบานเย็น
ตัวเป็นนางเอกเรื่องนี้นะคะน้องก็เลยบอกว่า
บอกเล่าความปังในวงการกันหน่อยเพราะว่าตั้งแต่ภาพยนตร์เรื่องร่างทรงเข้าฉายเนี่ย
ยาดาก็คอนเฟิร์มกับเราว่าช่วงนี้งานชุกจริงคุณพี่
มีละครถ่ายทำอยู่สามเรื่องคืออะไร

แล้วก็ผู้ใหญ่ลีศรีบานเย็นนี้นะฮะ
และยังมีภาพยนตร์กับซีรีส์รอการพูดคุยรายละเอียดกันอีก
แล้วก็ยังมีภาคต่อของร่างทรงอีก
จะได้เล่นเรื่องนี้ต่อหรือเปล่านะคะ

จากความตั้งใจการทำงานของน้องยาดาแล้ว

ชื่อใหม่ที่เปลี่ยนมามันพาปังหรือเปล่า
น้องยาดาบอกว่าก็น่าจะมีส่วนนะคะพี่
เพราะว่าตั้งแต่เปลี่ยนมาใช้ยดานาริญญาได้ปีกว่า
งานเข้าไม่หยุดเลยจ้า
เปลี่ยนแล้วรู้สึกว่าอะไรหลายอย่างก็ค่อนข้างดี
จริงแล้วตอนนั้นหนูตั้งใจเปลี่ยนเพราะเรื่องสุขภาพนะคะ
เพราะว่าชื่อเก่ามันไม่ค่อยดีในด้านสุขภาพ
แล้วเราก็มาสังเกตที่ผ่านมาในชีวิตเราอย่างนี้

พอเปลี่ยนเนี่ยค่ะเราก็บอกกับอาจารย์คนที่ตั้งชื่อว่า
ขอให้มันดีทั้งเรื่องสุขภาพเรื่องการงานเรื่องการเงินอะไรอย่างนี้ค่ะ

พอเปลี่ยนปุ๊บสามวันก็คอนเฟิร์มร่างทรงเลย

เรื่องเรื่องร่างทรงรับบทมิ้งอะไรอย่างนี้
แต่ว่าด้วยคาแรคเตอร์ด้วยแหละเราคงเหมาะกับบทนี้ค่ะ
โอ้โหรอติดตามผลงานน้องทั้งปีแน่นอน